เราเริ่มต้นด้วยการไปดูสถานการณ์ล่าสุด
เชื่อว่าท่านที่เห็นภาพที่มีการเผยแพร่กันทางสังคมออนไลน์

เพราะว่าน้ำทะลักเข้ามาเยอะจริงนะครับ
เป็นสระเก็บน้ำอยู่ที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีนะครับ
เดิมเนี่ยมีการพูดคุยกันแล้วก็เสนอข้อมูลข่าวสารว่าเป็นอ่างเก็บน้ำ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยืนยันว่าไม่ใช่อ่างเก็บน้ำนะครับ
เป็นสระเก็บน้ำของมเกษตรวิทยาเขตลบบุรีนะครับ
ที่พังเสียหายแล้วก็น้ำรั่วไหลทะลักเข้าสู่พื้นที่ของชาวบ้าน
ตอนนี้ผ่านไปกว่าสิบห้าชั่วโมงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่กำลังดำเนินการอุดรูรั่วอยู่นั้นเป็นอย่างไรบ้าง
เราไปติดตามจากรายงานของคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองครับ
ตลอดทั้งช่วงเย็นเจ้าหน้าที่กำลังทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสอง
กรมทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบสอง จำนวนกว่า ยี่สิบ นาย
หมวดรักษาความสงบที่หนึ่งกองร้อยรักษาความสงบที่หนึ่งจังหวัดลบบุรี
และรถแบ็คโฮจากกรมทางหลวงชนบทพร้อมกับเครื่องจักรขนาดใหญ่
ทำการอุดรูรั่วบริเวณคันดินที่กว้างกว่า สิบห้า เมตร
โดยทำการนำถุงบิ๊กแบ็กมาวางเป็นแนวคันกั้นน้ำชั่วคราว พร้อมทั้งปักหมุดกันดินสไลด์และถมดินให้แน่นขึ้น โดยนายศิริศักดิ์อยู่สุขผู้อำนวยการสำ
ประธานที่สิบให้ข้อมูลว่าขณะนี้เรื่องน้ำไม่น่ากังวลแล้วแต่เรื่องการทำคันสระน้ำที่ต้องมองไปถึงระยะยาว
เนื่องจากเกรงว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกหากน้ำในสระแห่งนี้เพิ่มมากขึ้น ครับแต่ถ้าณเวลาเวลานี้แล้วนะครับปริมาณน้ำที่ยังค้างอยู่ใน
ถือว่าไม่มีผลกระทบแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีแรงดันที่จะไปกัดซ้อดินตรงนั้นแล้วนะครับครับก็ถ้าดูจากโดยรอบแล้วมันก็มีหลายจุดนะครับที่ลักษณะของดินเนี่ยมันก็การกัดเซาะเนี่ยมีมากนะครับเพราะนั้นแล้วก็
ก็คงจะเป็นเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาในระยะยาว

ทางด้านนายวีรชัยนาคมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเปิดเผยว่า
ตอนนี้ทำการซ่อมแซมทำนกเบื้องต้นแล้ว
แต่ยังคงน่าห่วงหากน้ำเข้ามาเติมภายในสระแห่งนี้
จึงได้สั่งการให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ยื่นเรื่องเพื่อขอเสนอกับทางกรมชลประธาน

พร้อมทั้งพัฒนาให้กลายเป็นอ่างเก็บน้ำอีกด้วย
ถ้าวันนี้ก็ต้องห่วงนะครับ
เพราะก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ
ถ้ามีน้ำเข้ามาเสริมเนี่ยมันอาจจะแตกอีก
จะให้เสริมความแข็งแรงเป็นอ่างเก็บน้ำ
เพื่อจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะฮะ
ก็จะมีการเสริมคันแกนแกนเป็นดินอะไรตามเทคนิควิศวกรรมเขานะฮะ

จำนวนกว่า สามแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตร
ไหลผ่านทุ่งนาลงคลองห้วยปลาหมอ

ส่วนภาพรวมความเสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้
กระทบไปถึงพื้นที่การเกษตรกว่า สองร้อย ไร่
แต่ยังโชคดีที่น้ำไม่ไหลไปท่วมบ้านเรือน

สระเก็บน้ำแห่งนี้ถูกซ่อมแซมจนแล้วเสร็จ
เพื่อรองรับน้ำฝนที่กำลังจะมาถึง
ส่วนระยะยาวเจ้าหน้าที่จะต้องคอยสำรวจ

พัชรพล ลั่นทมเหลือง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน